เราจะพูดถึงเรื่องของสามราศีในวันนี้ที่จะหาเงินได้มากในช่วงเดือนมีนาคม

มาเลยนะคะราศีแรกค่ะก็คือชาวราศีกรกฎ
ใช่ค่ะสำหรับชาวราศีกรกฎนะคะเรียกได้ว่าสถานการณ์ทางการเงินโดยรวมเนี่ยโอ้โหดีขึ้นอย่างมากๆเลย
อย่างบางคนช่วงที่ผ่านมาเนี่ยอาจจะเกิดปัญหาพวกเงินฟืดติดติดขัดขัดใช้เงินเยอะหมุนเงินไม่ค่อยออกนะคะ
ปัญหาการเงินเหล่านี้เนี่ยมันก็จะค่อยคลี่คลายไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะคะ
แล้วดวงไม่ได้ดีอยู่แค่นั้นนะคะสิ่งไหนที่ชาวราศีกรกฎเนี่ยคิดว่าโอ้โหมันยาก ไม่น่าจะได้ ยากเกินคาดเหมือนกับว่าไปติดต่อลูกค้ารายใหญ่โอ้โหไม่น่าได้ นะ อืม
กลับกลายมีโอกาสที่จะได้ นะคะหรือว่าบางอย่างเนี่ยมีโอกาสที่จะได้มากกว่าที่คิดที่หวัง

ใช่ค่ะอย่างบางคนค้าขายอาจจะแบบยอดขายน่าจะขายได้ประมาณสิบชิ้นต่อเดือนอาจจะกลับกลายเป็นร้อยชิ้นต่อเดือนก็ได้

ใช่นะคะแต่ว่าชาวราศีกรกฎนะคะจะหวังได้เฉพาะลาบที่มาจากการทำงานเท่านั้นนะคะเขาเรียกว่ามีโอกาสรับทรัพย์แบบปังจากน้ำพักน้ำแรงค่ะ
ใช่ค่ะแต่ว่าจะไปหวังแบบว่าพวกโชคลาภหรือว่าลาภลอย อะไรพวกเนี้ย ยังไม่มายังไม่ลอยมา ใช่ ลาภลอย ยังไม่มา ใจเย็นๆ
ราศีกรกฎก็คือลาบที่ได้ส่วนใหญ่จะมาจากน้ำพักน้ำแรง ถ้า เราตั้งใจทำงานเงินมันจะมาเยอะอยู่แล้วนะ คะเอา ล่ะค่ะ ใช่เลย ค่ะ ครับ ใช่ค่ะ
อันนี้ก็เป็นราศีกรกฎที่มีเกณฑ์จะได้เงินดีในช่วงเดือนมีนาคมนะคะส่วนราศีต่อไปค่ะ ค่ะค่ะ
ก็คือชาวราศีธนูค่ะธนูราศีธนูใช่ค่ะสำหรับชาวราศีธนูนะคะโอ้โหดวงดีไม่แพ้กันนะคะดวงชะตามีเกณฑ์เงินทองไหลมาเทมานะคะการเงินดีมากดีแบบไม่มีอะไรมากั้น
นะคะอ่าเขาเรียกว่าคิดเงินได้เงินคิดทองได้ทอง้ นะคะโดยเฉพาะในช่วงครึ่งเดือนแรกก็คือใน ช่วงนี้เลยนะคะในช่วงนี้เนี่ยนะคะชาวราศีธนูเนี่ยจะสามารถหาเงินหาทองเข้ากระเป๋าได้มาก อ่าจะมีโอกาสทางการเงินเข้ามาอย่างต่อเนื่อง โอค่ะ อืมครับ อ่า ค่ะ
แต่ว่าอย่าให้หลุดไปถึงประมาณช่วงครึ่งเดือนหลังนะเพราะว่าช่วงครึ่งเดือนหลังเขาเรียกว่าหาเงินได้เยอะแต่ว่าจะมีเรื่องของค่าใช้จ่ายเข้ามาเยอะนะคะแล้วค่าใช้จ่ายบางอย่างมันหลีกเลี่ยงไม่ค่อยได้
เอาอย่างบางคนอย่างเงี้ยบ้านหลังคารั่วเราคงไม่ปล่อยให้มันรั่วอย่างนั้น อ่าใช่ค่ะก็คือเหมือนกับว่ามีเรื่องให้เราต้องใช้จ่ายออกไปใช่ค่ะ ก็ต้องซ่อม ช่วงนี้เป็นช่วงกอบโกยของราศีธนูนะคะ ใช่เลยค่ะ
ส่วนอีกหนึ่งราศีที่ดวงดีจะหาเงินได้มากในเดือนมีนาคมก็คือ มังกร ชาวราศีมังกรค่ะ ใช่ค่ะสำหรับชาวราศีมังกรนะคะเรื่องที่ทำให้คุณได้ชื่นใจนะคะนอกจากเรื่องของการทำงาน ที่มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จแล้วเนี่ยยังมีอีกเรื่องหนึ่งนะคะนั่นก็คือเรื่องของการเงินนั่นเอง มังกรค่ะ
การเงินมานี่มานี่ ใช่ใช่ใช่เลยค่ะนะคะสำหรับชาวราศีมังกรนะคะโอ้โหเขาเรียกว่ามีเกณฑ์ได้ลาภจากน้ำพักน้ำแรงมากกว่าปกติ มาก
แต่อาจจะได้แบบเบิ้ลเป็นสองเท่าอย่างเงี้ย อ่าใช่นะคะอาจจะมีงานเข้ามาเยอะขึ้นเพราะว่าดวงเขาเนี่ยมีโอ
ได้ลาบจากการลงมือทำนะคะของเขาจะคล้ายกับชาวราศีกรกฎ
ก็คือไม่เหงื่อหยดเนี่ยก็ไม่ได้เงิน เหงื่อไม่ออกไม่ได้เงิน
มาจากน้ำพักน้ำแรง ถ้าอย่างนั้นแนะนำให้ไปตากแดดครับ
เหงื่อออกทั้งวันเงินมาเพียบเลยทีนี้ อันนั้นเงินไม่ออกล่ะค่ะ
เหงื่อออกอย่างเดียวค่ะ คือก็จริงแล้วหมอไก่จะบอกว่า
รายได้ต่างที่จะมามากในช่วงเดือนมีนาคมของสามราศีนี้
ส่วนใหญ่จะมาจากน้ำพักน้ำแรง นะคะ ถูกต้องค่ะ
เรื่องของลาบลอยเดี๋ยวแปะเอาไว้ก่อนไว้ดูวันหลัง
แต่ว่าหมอไก่มีเคล็ดลับการเพิ่มทรัพย์แบบปังมาฝากสำหรับราศีอื่น
ที่ดูอยู่แล้วโอ๊ยอยากจะเพิ่มทรัพย์ในกระเป๋าทำยังไงดีคะหมอ

เคล็ดลับนะ อ่าใช่ค่ะเคล็ดลับแรกเนี่ยก็คือในเรื่องของทิศโชคลาภประจำปี
นะคะอ่าใช่ค่ะที่โชคลาภประจำปีนี้นะคะ
จะอยู่ทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือ ใช่เลยค่ะ ตะวันออกเฉียงเหนือ
ให้คุณนะคะหาของที่มีลักษณะเป็นแบบมันมัน มันมันนี่ไม่ใช่พวกไก่ทอด
ไม่ใช่น้ำมัน อ่าไม่ใช่พวกขาหมูอะไรพวกนี้ไม่ใช่มันๆแบบนั้นมันๆนี่หมายถึงว่าผิวมันๆ
วาว อ่าใช่ประมาณนั้นนะคะที่เหมือนกับสะท้อนได้อะไรอย่างนี้นะคะ มัน ลูกแก้ว
มาวางทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือของโต๊ะทำงาน ใช่ค่ะ ครับ
เพื่อเป็นการเสริมดวงในเรื่องของโชคลาภให้มีโชคลาภโชคดีเข้ามาในชีวิตนะคะ
ใช่เลยค่ะแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งฮงจุ้ยตู้เย็นเคยได้ยินไหม
วงจุ้ยตู้เย็น ฮวงจุ้ยเคยได้ยินแต่ฮวงจุ้ยตู้เย็นอันนี้ไม่รู้จริง ไม่เคย
มีด้วยเหรอคะหมอไก่ มีมีค่ะ อธิบายความหน่อยครับ
นะคะคือในทางฮวงจุ้ยนะคะตู้เย็นเนี่ยเขาเหมือนกับว่าเปรียบเสมือนกับแบบตัวเก็บทรัพย์
เหมือนก็เป็นตู้เซฟของเรานะคะบางคนแบบว่ามีตู้เย็นก็โล่งๆอะเหมือนเป็นตู้โล่งไม่มี
ไม่มีไม่ได้แช่อะไรนะเวลาโล่งเนี่ยก็เหมือนกับว่า
เหมือนกับตัวเก็บทรัพย์เราไม่ไม่มีทรัพย์เหมือนกับตู้เซฟที่ไม่มีทรัพ

ก็คือควรจะหาของเนี่ยไปวางไว้ในตู้เย็นบ้างบางคนก็แช่น้ำปงน้ำเปล่าไว้บ้าง

โอ้โหงั้นแม่ผมนี่รวยแน่ๆเพราะตู้ตู้ตู้เย็นที่บ้านผมนี่แม่ผมยัดของไว้เพียบ

ไหม แสดงว่าแม่คุณต้องรวยแน่เลย
เปิดมา อันนั้นก็เยอะไปใช่ไหมคะหมอไก่ เยอะไป
แต่ว่าอันนี้มันเป็นเรื่องของเคล็ดลับนะคุณผู้ชมลองไปปรับใช้ให้เหมาะสมกับตัวเองกันได้นะคะคุณผู้ชม
แต่ว่าวันนี้อย่างที่บอกไปว่าเราจะมีหนึ่งท่านผู้โชคดีที่จะได้รับการตรวจสอบดวงชะตากับหมอไก่นะคะ
แล้วก็ได้รับวัตถุมงคลด้านหน้าให้หมอไก่แนะนำก่อนเลยค่ะ
วัตถุมงคลในวันนี้นะคะมาจากจังหวัดชลบุรีนะคะ อ่า ครับ
จะเป็นเหรียญเสด็จเตียนะคะเซ็ตเหรียญได้เป็นคู่เลย
เสริมดวงในเรื่องของพวกหน้าที่การงานนะคะการเรียนนะคะถ้าใครยังเรียนอยู่อะไรประมาณนี้นะคะ
แล้วก็ในเรื่องของความก้าวหน้าในอาชีพใช่ค่ะ
โอ้โหเหมาะมากกับผู้โชคดีของเราในวันนี้นะคะ
เพราะว่าผู้โชคดีของเราที่จะได้รับการตรวจสอบดวงชะตากับหมอไก่วันนี้ได้แก่
ถามมาเรื่องของการงานเลยสุขภาพแล้วก็ความรักวงเล็บว่าโสดนะคะ
โสดนะ ยังไงฮะ อ่านะคะอ่า
ในเรื่องแรกก่อนเลยนะคะก็คือในเรื่องของการงานนะคะ
เรื่องแรกที่แบบเด้งขึ้นมาเลยก็คือเรื่องของการเปลี่ยนแปลง
ก็คือดวงชะตานะคะมีโอกาสที่จะเปลี่ยนงานสูงมาก

คือเขาก็เกิดในช่วงเดือนพฤษภาคม
มีโอกาสที่จะเปลี่ยนงานหลังวันเกิดสูงมากเปลี่ยนแล้วดี
เปลี่ยนแล้วดี ใช่ค่ะ เปลี่ยนแล้วดีนะ แต่ยังไงก็ดูให้ดีแล้วกันว่าจะเปลี่ยนไปทำงานอะไรหรือเปลี่ยนไปอยู่ที่ไหน ค่ะ
ของเขานะคะเหมาะกับงานเกี่ยวกับพวกแบบสายงานผลิตหรือว่าอยู่เบื้องหลังจะค่อนข้างดี งานเบื้องหลังเหมาะมากเลยนะคะ
สำหรับคุณพันธิมลแล้วเรื่องสุขภาพเป็นยังไงคะ
สุขภาพต้องระวังเกี่ยวกับเรื่องของพวกโรคทางใจ
โรคทางใจ โรคทางใจพวกโรคเครียดโรคกังวลใจ
โรคทางใจต้องถามคุณชนะนะ เป็นบ่อย้โรคใจเดาะ โอ

มันก็จะเป็นหายกินยาแล้วก็ไม่ค่อยจะดีขึ้น

บางครั้งกินยาไม่หายต้องกินอะไรเยอะนะคะ

เขากะให้กินเนี่ยก็กินจนอ้วนเลยเนี่ย
แต่ว่าอันนี้เรื่องของสุขภาพก็คืออย่าเครียดมากอย่าคิดมาก โดยตรง ใช่ใช่ค่ะ
เรื่องของสุขภาพอื่นยังไม่มี ไม่มีค่ะ
แล้วเรื่องของความรักล่ะคะเกี่ยวทำให้สุขภาพมันเสียหรือเปล่า อ่านะคะ
คือดวงชะตาของเขานะคะพื้นดวงเนี่ยเขาเป็นคนที่มีคู่ยาก
ต้องแบบว่าเจอความรักอกหักหลายรอบถึงจะได้เจอตัวจริงนะคะ
ดวงของเขาเนี่ยต้องให้แบบอายุเยอะก่อนเลขสามก่อนนะ
ถึงมีความรักแล้วจะอยู่กันยืดถ้าคบกันตอนนี้เนี่ยคือไปกันยาก
ใช่ค่ะ อันนี้อันนี้ดวงของน้องเขาไม่ใช่หมายถึงเราใช่ไหมคะ ไม่ใช่
ไม่ใช่ตัวของน้องเขาน้องใบตองคุณนี่อินอยู่เรื่อยเลย

เอาล่ะคุณผู้ชมนะคะวันนี้นะคะคุณพรพิมลพันพิมล
ได้เป็นผู้โชคดีได้รับวัตถุมงคลด้านหน้านี้ไปนะคะ
และสำหรับใครที่อยากจะเป็นผู้โชคดีเหมือนคุณพันพิมลแบบนี้
คุณผู้ชมเข้าไปติดตามเราในเฟซบุ๊คแฟนเพจตลอดข่าวเลยนะคะ

เข้าไปคอมเมนต์วันเดือนปีเกิดพร้อมเรื่องที่อยากจะถามแบบนี้ได้เลยนะจ๊ะ

พรุ่งนี้เราเจอกันมีเรื่องอะไรมานำเสนอจ๊ะ

เช็คดวงนะคะสามราศีที่มีความสุขความเจริญเข้ามาเยือนในชีวิตในเดือนมีนาคมนี้ค่ะ
ติดตามกันวันพรุ่งนี้ด้วยนะ

ขอบคุณหมอไก่ครับ